ตามกันต่อกับ ภารกิจที่ต้องไปปิดล้อมบ้านในปิงอนุวัฒน์คนก่อเหตุที่เพชรบุรีคุณผู้ชมฮะ
คือแม้ว่าจะปิดฉากเรียบร้อยแล้ว แต่อยากให้ย้อนดูหน่อยอืม
ว่าเขาลำดับขั้นตอนของภารกิจของมาตรการนี้อย่างไรบ้าง
อย่างที่บอกคือพาคุณแม่มาเกลี้ยกล่อมแล้ว ไม่สำเร็จ ใช่ ครับ
ชั่วโมงคุณผู้ชมแล้วเป็นเหตุการณ์ใหญ่ถึงขนาดว่ารองผบตรท่านไปเองเลยครับ
พล ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับ ค่ะ
ขับรถส่วนตัวไปไปถึงที่เกิดเหตุประมาณห้าทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืน
มาร่วมวางแผนปฏิบัติงานร่วมกับพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการส่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
สยบริปูสถานหรือว่าหน่วยคอมมานโดนั่นแหละไปสนับสนุนภารกิจ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเจ้าหน้าที่ครับ
เพราะเขาอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนของบ้านด้วย ค่ะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ต้องค่อยๆทำตามขั้นตอนจากเบาไปหนักครับ ฮะ
ท่านขอร้องนะว่าอย่าเอาพวกเงื่อนเวลามาเป็นตัวตั้ง อื
ภายในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่พบการเคลื่อนไหวก็คือมีการลากเก้าอี้มา
มีการปิดผ้าม่านก็เพื่อที่ว่าจะปิดบังจุดซ่อนตัวของเขา
แต่หลังจากสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอีกตอนตีหนึ่งครับ
ชุดคอมมานโดเนี่ยพร้อมรถหุ้มเกราะ ค่อยๆเคลื่อนกำลังเข้าใกล้บ้านของนายปิง

นั่นคือรอบแรกของการปะทะครับ รัวยิงเป็นยี่สิบนัดคุณผู้ชมฮะ ครับ
แล้วพอตีสองครับมีการยิงปะทะอีกหลายรอบนานกว่าครึ่งชั่วโมง
รัวยิงสนั่นนับได้กว่าห้าสิบนัด
หลังสิ้นเสียงปืนประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่เอาโดรนขึ้นบินเลย

ช่วงนี้ปืนดังขึ้นมาอีกสิบนัดครับเป็นลักษณะปืนแบล็งกันนะคุณผู้ชมมาจากฝั่งเจ้าหน้าที่นี่แหละ
แต่ไม่พบว่ามีการตอบโต้มาจากฝั่งผู้ก่อเหตุครับ
แล้วตำรวจก็สรุปสถานการณ์ว่าได้วิสามันในปิง
เสียชีวิตแล้วครับอยู่ในชั้นสองของบ้านตอนตีสี่ยี่สิบหกนา
โดยภารกิจใช้การเจรจาในเบื้องต้นแต่ว่าคนร้ายในยิงตอบโต้
โล่ กันกระสุนของเราเนี่ย โดนยิงไปหกนัด เจ้าหน้าที่เลยต้องตัดสินใจ ดำเนินการจู่โจมทันทีทำให้คนร้ายซึ่งยิงตอบโต้
โดนเจ้าหน้าที่เนี่ยวิสามันไปบริเวณชั้นสองด้านหลังบ้าน
แล้วตลอดการปฏิบัติการครั้งนี้คุณผู้ชมแม่ของนายปิงผู้ก่อเหตุก็อยู่ด้วยนะ
แต่คุณแม่อยู่ในที่ปลอดภัยครับ พบปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกตกอยู่ในบ้าน
แต่ว่าจะมีปืนกระบอกอื่นอีกหรือไม่นั้นตอนนี้รอตรวจสอบอยู่ครับ

หน่อยฮะ เบื้องต้นเป็นการวิสามันหรือฆ่าตัวตายเอง
เราต่อสู้กับเจ้าพนักงานเบื้องต้น
เพราะว่ามีการยิงโล่ของชุดอินซีเจ็ดผมเนี่ย
โดนยิงไปหกนัดนะฮะโดนยังยังยังให้พอถอเก็บอยู่
แล้วก็ยิงแล้วก็เขาก็วิ่งเข้าไปในห้องตำรวจเรา
ทางชุดปฏิบัติการเราก็ใช้ยุทธวิธี
ฮะเราใช้โล่ถ้าไม่มีโล่เนี่ยลูกน้องผมถูกยิงหลายหลายนัดเมื่อสักครู่ฮะครับ
ตำรวจพยายามอธิบายนะครับ ว่าเหตุผลและปัจจัยอะไรที่จะต้องใช้ปฏิบัติการนี้แล้วก็ได้ไล่เลียงปฏิบัติครับ อืม ค่ะ
ให้ฟังบอกว่า ทำหนึ่งทำสองทำสามแต่มันไม่เป็นผลจริงๆเราไปดูนะครับคุณผู้ชมครับใน Facebook Story ของปิง ในปิงคนนี้ คนก่อเหตุเนี่ย ที่เราตามกันมาตั้งแต่
เมื่อวานทั้งประเทศเนี่ยคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ใช่ครับ มรณะ

หรือว่าปิงนะครับผู้ก่อเหตุนะครับ

นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพบัตรประจำตัว

รวมถึงข้อความแชทที่เหมือนเป็นการสั่งลา

แล้วก็ระบายความในใจที่อัดอั้นกับรุ่นพี่

ผู้หญิงแล้วก็เรื่องปืนครับ

ที่เหมือนจะสอนให้ปลงและยอมรับ
กับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ

ข้อความไว้อะไรนะครับ

โดยเฉพาะในศิลพัฒน์วัฒนะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
ของคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนี้

ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งพัสดุ

งั้นแปลว่าก่อนจะเกิดเหตุแค่ไม่กี่นาที

คือเวลา ในกล้องวงจรปิดมันไม่เป๊ะหรอกคุณผู้ชมไม่ถึง ชั่วโมงอะใช่
ไม่เป๊ะหรอกน้ำแข็งแต่มันใกล้เคียงเวลานี้แหละ

คุณผู้ชมลองคิดดูชีวิตคนคนหนึ่ง

เราพยายามดูภาพตอนน้องเข้ามา
ส่งของแล้วเข้าไปในหมู่บ้าน

แปลกมากสงสารจับใจ

เนี่ยเราเห็นภาพไปแล้วนะ

ของเพื่อนร่วมงานของน้องศิรพัฒน์เนี่ยนะ

ไม่คิดว่าจะเป็นน้องโอ๊ต

ใช่สิทธพัฒน์ก็ชื่อโอ๊ตแล้วก็คนตายอีกคนนึง

คุณผู้ชมอย่าสับสนอันนี้เราพูดถึงน้องรายเดอร์ก่อน

คือเขาบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก

นิสัยดีมากอะเจอที่ไหนนะ

แล้วตอนที่อ่านชื่อจากในข่าว
ยังต้องวนกลับไปอ่านย้ำอีกรอบนึงเลยนะ

ขอให้ไม่ใช่น้องแล้วก็ขอให้
คนที่ทำผิดเนี่ยได้รับกรรมด้วย
ส่วนอีกคนนึงนะคะคุณผู้ชมได้โพสต์ภาพ

ที่ได้ถ่ายกับน้องศิรพัฒน์

เมื่อเช้าอะยังช่วยมึงเรียงของ

เสียใจว่ะทำไมต้องเป็นมึงวะเพื่อน

มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรีทั้งคู่เลยนะครับ
ก็คือพระสิทธิ์กับรัฐกรครับ

พอรู้ข่าวการเสียชีวิตของทั้ง
พสิทธิ์และรัฐกรก็โพสต์

บางส่วนก็โพสต์ภาพในที่เกิดเหตุ

ลำเลียงร่างทั้งคู่ออกมาจากบ้านครับ

แล้วก็หลับให้สบายนะเพื่อน

นี่คือฝั่งของผู้สูญเสียครับ

คือหลายคนก็ถามว่าเพราะอะไร

ใช่เพราะฉะนั้นค่ะมาดูกันหน่อยค่ะว่า
ปมเหตุที่ทำให้ในปิงอนุวัฒน์คนนี้

กับเพื่อนของคนตายนะคะ
ก็คือเพื่อนของน้องเบลรัฐกร

บอกว่าผมเนี่ยนะเป็นเพื่อนกับโอ๊ตพระสิทธิ

เรียนอยู่ที่เดียวกันเลยที่
ราชพัฒน์เพชรชบุรี
เรียนอยู่ปีสี่แล้วคณะวิศวกรรมศาสตร์

คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว

ฝั่งของในปิงอนุวัฒน์เนี่ย

แล้วปรากฏว่ามีการชูนิ้วกลางให้กัน

โอ๊ตพระสิทธิ์เนี่ยนะชูนิ้วกลางกลับไป

เดินมาถึงที่บ้านเลยนะแล้วเอาปืนอะ

ทางฝั่งของเพื่อนผม
โอ๊ตพระศิษย์ก็เลยไปแจ้งความ

เมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม

เป็นครั้งที่สองที่

จะต้องมีเบลรัฐกรเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
กันเช่าบ้านด้วยกันไปเป็นพยานไง

ช่วงบ่ายน่ะไม่มีใคร

คือตัวของเบลรัฐกร

เอาฟังหน่อยค่ะฟังเพื่อนของคนตายค่ะ
ขึ้นศาลครั้งครั้งแรกไม่มีอะไรเลย

ตอนบ่ายโมงจะขึ้นตอนบ่ายโมงนี่แหละ

เหมือนยังไงอะกำลังไปผมไม่ไม่ทราบ

หลายรอบแล้วพี่ มัน

เขาเคยให้เอาปืนให้แม่ถือ

แม่ยิงเขา

เจ็ดโมงอะเบิ้ลรถ เบิ้ลรถลั่นเลย

เมื่อคืนแล้วพี่อ่าแต่พอผมไม่
เหมือนไม่มีอะไรเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
เพราะว่าภาพที่จะให้ดูต่อไปเนี้ยคือจังหวะที่ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะในปิงอนุวัฒน์อะ
เขามีอาการมีอาการมาตั้งแต่อันนี้เป็นคืนวันก่อนจะเกิดเหตุเลยนะ

และกลางวันเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวให้ดูสองช็อตนี้เลยค่ะ

นี่ค่ะเพื่อนบ้านแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราเนี่ยนะไปคุยกับคนในหมู่บ้านเขาก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าอาการปิงอนุวัฒน์ไม่ปกติแล้ว
เพราะว่าตอนบ่ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ

สตาร์ทเครื่องเบิ้ลเครื่องเร่งเครื่อง

แล้วเนี่ยวนเป็นแบบนี้อยู่หลายรอบเลยอะ

ใช่ไม่ได้ใส่เสื้อนะนั่นน่ะ

เครื่องใส่บ้านเพื่อนบ้านแล้วก็วนเวียนอยู่หน้าบ้านของตัวเอง

ไม่ยอมเข้าไปในบ้านสักทีหนึ่ง

บอกว่าดูเห็นพฤติกรรมของเขาเนี่ย

ให้กับคนที่อยู่รอบข้างอยู่บ่อยครั้ง
นะคะ อันนี้คือพฤติกรรมของเขา

เป็นคนยังไงกับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไง

เราจะค่อยกระเทาะเปลือกทีละนิดทีละนิดทีละนิด

ก็เลยไปถามกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทัพลาน
พบว่าช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมที่อนุวัฒน์มาเป็นลูกจ้างเนี่ย
เขาทำแค่สามเดือนนะแต่โดนให้ออก
เพราะพฤติกรรมเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ครับ
ช่วงแรกเนี่ยทำงานขยันขันแข็งเลย
แต่บุคลิกอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้
ทางหัวหน้าก็เลยเรียกมาคุยแล้วก็แจ้งให้เขาเนี่ยออกจากงานไป
ถามว่าเคยมีไหมประวัติเสพสารเสพติดอะไรนะตอนนั้น
เคยมีการตรวจแล้วครับ ไม่พบการใช้สารเสพติดนะครับ ครับ
นี่แหละฮะไม่แน่ใจว่าไปมีการเสพหลังจากนั้นหรือไม่อย่างไร
นี่ไงคือพอหัวหน้างานหัวหน้าอุทยานให้ข้อมูลแบบนี้แล้ว
จริงเพื่อนร่วมงานเขาก็บอกนะบอกว่าตอนนั้นน่ะที่เคยทำงานด้วยกันช่วงเวลาสั้น
คือเขาบอกว่าตัวนายอนุวัฒน์ค่อนข้างเป็นคนเงียบ
เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้แล้วกรมอุทยานเองอะ
คือเขาบอกว่าเรื่องยาเสพติดกรมอุทยานเองเขาต้องคัดกรองอยู่แล้ว ก่อน ครับ
ที่จะให้ลูกจ้างจะจ้างลูกจ้างหรือจะให้มาปฏิบัติงานนะคะ
นั่นคือประวัติบางส่วนนะครับที่เราจะหามูลจูงใจ มูลเหตุจูงใจที่เขาก่อเหตุ